เอ๊ะเมื่อวานเขาบอกคุณชนะไม่มานี่มันเหมือนขาดอะไรไปนะ
ขาดบางอย่าง แบบขาดสีสันคิดถึงอย่างนี้
จากบ้านแล้วลืมใส่กางเกงในอะ มันก็จะโล่ง ค่ะเอาคุณไม่รู้สึกดีเหรอ เอาเปรียบเทียบแบบนี้คุณรู้สึกดีไหม คุณสำคัญ กางเกงใน ๆโอ้ มีความคือมีประสบการณ์ ประสบการณ์ มันไปมีประสบการณ์นะแบบเนี้ยเวลาออกจากบ้าน
แล้วไม่ใส่ คุณไม่ต้องมีประสบการณ์แบบนั้นก็ได้ มันไม่ใช่ประสบการณ์ที่น่าจดจำ มันจะชน เดินไปมันจะชนนู่น
ชนนี่เอาเอาเอาไปคุยเรื่องอื่นกันดีกว่าคุณผู้ชมครับ ไปดูนี่เห็นน้องใบตองไปที่อุดรใช่ไหมล่ะ ใช่ไปอุดรธานีเพิ่งกลับมาเมื่อคืนนี้เองคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าไม่ได้ไปมือเปล่ามีของฝากคุณชนะฝากคุณผู้ชมด้วย
และอีกหนึ่งที่ที่วันนี้อยากจะพาไปดูก็คือ
เป็นสารพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมา
เป็นสารเก่าที่อยู่ที่อุดรธานีเหมือนกัน
เขามีการทำพิธีเปิดทรัพย์รับโชคกันนะคะคุณผู้ชม

คนคึกคักคึกคลื้นกันมากเลยนะคะ
นี่คือบรรยากาศที่บริเวณศาลเก่านะ
อันนี้เป็นสารเก่าดั้งเดิมของพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมา
อยู่ที่ตำบลบ้านม่วงจังหวัดอุดรธานี
วันนี้มีสาธุชนเหล่าบรรดาคนที่มีความเชื่อเนี่ยเขาชื่นชอบเรื่องของการเสี่ยงดวง
เขาก็มาจากทั่วทุกสารทิศเลยมาร่วมทำพิธีกันแบบนี้ค่ะ
ดูจากบายสีดูจากของไหว้นะคะคนมาเยอะจริง
ภายในพิธีเนี่ยก็เหมือนเช่นเคยเลย
ผู้ที่มาร่วมพิธีเขาจะนำข้าวของมาเส้นไหว้มีเครื่องสักการะบูชาต่างมาประกอบพิธีด้วย
และ ที่เป็นแบบขั้นตอนที่หลายคนตั้งหน้าตั้งตารอคอยก็คือ
นี่แหละค่ะในพิธีเนี่ยจะต้องมีการหยดน้ำตาเทียนลงในอ่างน้ำมนต์
หลังจากเสร็จสิ้นพิธีตรงนี้นะคะ
โอ้โหคุณผู้ชม ประชาชนเขาแห่กันมามุงดูเลยที่ขันน้ำมนต์ตรงนี้ หวังว่าเฮ้ย ฉันจะต้องเห็นอะไรกลับไปบ้างแหละ เออ ยังไงเออเออ เออแต่ ที่แน่ๆเห็นน้ำตาเทียนสีเขียวดิฉันไม่เคยเห็นจริงๆมา ก่อน เลยนะ โอ้ ใช่ เป็นเทียนสีเขียวนะคะคราว นี้นะคะแล้วก็มีดอกไม้ด้วย
เขียวนะคะ บางคนส่องไม่ไหวเอ้ายังไงดีเอาโทรศัพท์มือถือมาถ่ายรูปเก็บไว้
พิจารณาเดี๋ยวไปส่งต่อกันอีกทีหนึ่งนะคะ บางคนมองปุ๊บเฮ้ย นี่ไงเห็นแล้วนั่นน่ะ แต่ดิฉันลืมถามว่าเขาเห็นเลขอะไรบ้าง เออเดี๋ยวให้ดู กันชัดๆคุณผู้ชมลองช่วยช่วยกันดูช่วยช่วยกันส่องหน่อยนะเอ๊ะเห็นเหมือนกันหรือเปล่านะคะครับ อืม อาปะ โถ นั่นไง ล่ะ โอ้ย
แต่ว่ายังไม่หมดเท่านี้ ยังไง
พิธีหยดน้ำตาเทียนลงในขันน้ำมนต์แล้ว
อีกหนึ่งขั้นตอนภายในพิธีที่หลายคนจับตาดูก็คือ

แล้วจะมีนางรำที่มารำบวงสวงนะคะ
นางรำเขาออกมารำถวายก็พากันจับตามองเนี่ยค่ะ
ว่านางรำเขาจะยกไม้ยกมือร่ายรำออกมาเป็นท่าทางแบบไหนกันอืม
บางคนเขาบอกนี่นางรำเนี่ยเขายกนิ้วนะ
ยกนิ้วพอยกมือซ้ายเขาจะยกห้านิ้วขึ้นมา
พอเอามือลงเอ้าทำไมเหลือสี่นิ้ว
โอ้แล้วนี่เต้นไปเต้นมา
เป็นลมไปเหรอครับ โอ้โห เป็นลมไปค่ะ
นั่นน่ะสิดิฉันก็ตกใจเหมือนกันนะ
อาจจะด้วยอากาศที่มันร้อนค่อนข้างมากพอสมควรนะคะ

งานนี้เนี่ยนะที่เหนื่อยกว่าบรรดาการลุ้นเลข
ก็คือเนี่ยนางรำเนี่ยแหละคุณนะคะ
เป็นลมล้มพับไปแต่อย่างไรก็ตามนะคะ
เรื่องนี้ก็ต้องย้ำคุณผู้ชมว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล

ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ

อันนี้มันเป็นความเชื่อของชาวบ้านแถวนั้น
ว่าเขามีความเชื่อเกี่ยวกับพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมา
คือดิฉันไปที่คำชโนธเนี่ยก็ไปฟังเรื่องตำนานความเชื่อของเขา

สิ่งที่มันยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในชุมชน
มันคือพลังแห่งความรักที่เขาหวงแหน
แล้วก็อนุรักษ์ในพื้นที่ตรงนั้น
เราเลยได้เห็นคำชโนธแบบนี้ที่มันยังคงอยู่

แล้วก็ได้เห็นเรื่องราวของความเชื่อ
ความศรัทธาของคนในชุมชนในหมู่บ้านด้วย

น้องใบตองมีอะไรจะแนะนำไหมเผื่อใครเขาอยากจะเดินทางตามคุณไปที่คำชะโนด มีกฎกติกามารยาทอะไร อยาก กฎกติกามารยาทเหรอจริงๆแล้วเนี่ยคุณผู้ชมไปถึงเขาจะมีจุด

ถอดรองเท้าถอดรองเท้าเอาไว้ก่อนแล้วค่อยเดินเข้าไป

ต้องถอดรองเท้าเข้าไปเขาบอกว่าเพื่อป้องกันเชื้อโรคเชื้อโรคอะไร

ถูกต้องเรื่องของความสะอาดสำคัญมากนะคะ
แล้วก็คือเขาก็จะมีการนำพานบายสีไปไหว้
บางคนจะลากลับบ้านไปด้วยก็ได้
ก็เอาไปบูชาต่อที่บ้านก็ได้นะคะ

เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าไปที่คำชโนธมาแล้วเป็นยังไงบ้าง
โอ้โหคุณต้องบอกเลยนะว่าคนเยอะจริง

เพราะว่าอย่างที่บอกแหละดิฉันไปมันตรงกับวันอาทิตย์

ไปเจอบรรดาแฟนเต็มไปหมดเลย

ใช่ถามถึงคุณนิวนาวกับคุณชนะด้วยนะคะ
ขอบคุณคุณผู้ชมมากเลยที่ทักทายกัน
เจอดิฉันแล้วไม่กรี๊ดวิ่งหนีก็ดีใจมากนะคะ
แล้วก็ดิฉันก็พยายามที่จะไปให้ครบทุกจุด
ก็จะมีจุดที่ไปไหว้พ่อปู่แม่ย่าก่อน
จะมีสารทั้งหมดสามสารด้วยกันในนั้นไหว้จุดไหนก็ได้
แล้วก็จะมีตรงที่เป็นบ่อน้ำมนศักดิ์สิทธิ

เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เขามีขวด

ซึ่งตรงนั้นตอนนี้เขามีการติดเครื่องกรองน้ำแล้ว
เครื่องกรองน้ำ ใช่เพราะว่าน้ำจะสะอาดมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็
อีกจุดหนึ่งก็คือต้นมะเดือยักษ์
นั่นแหละโอ้โห คนแน่นเลย
เห็นว่าตรงนี้นี่แหละดีของดีของเด็ดเลย
ของดีของเด็ดนะคะดิฉันก็เพิ่งเคยไปครั้งแรกเหมือนกัน
ก็เลยไปถามชาวบ้านแถวนั้นว่าทำกันยังไงต้องอะไรยังไง
คือเขาไม่ได้ให้เอาแป้งไปโรยนะคะเขาห้ามไปโรยแป้ง
แล้วก็ห้ามปีนป่ายห้ามขูดขีดอะไรต่าง
คุณสามารถจะเอามือถูเฉยได้แต่ว่าอย่าเอาแป้งไปโรย
หรือว่าจะถ่ายรูปเก็บกลับมาเหมือนดิฉันก็ได้
ขอดูค่ะพูดอย่างเดียวมันก็จะไม่ได้
ดิฉันไปถ่ายรูปมา ถ่ายรูปต้นมะเดื่อค่ะ ไหนคะ
นั่นแหละอยากดูอันนั้นเลยเห็นเขาบอกว่าแบบต้องดู
เขาไปที่นั่นเนี่ยเขาจะทำก็คือถ่ายรูปกัน
ถ่ายรูปไม่ได้ถ่ายรูปตัวเองนะเซลฟี่
ไม่ใช่อย่างนั้นไปถ่ายรูปไอ้รากใหญ่ของต้นมะเดือยักษ์นี่แหละ
จะมีลายเปลือกไม้ที่แบบทำให้เราได้เห็นอะไรต่างนานา
นี้ที่ฉันถ่ายนะแต่ว่ารอยแป้งเนี่ย
มันไม่ใช่เป็นรอยแป้งที่เกิดขึ้นใหม่นะคุณผู้ชม
มันเป็นรอยแป้งที่สมัยก่อนมันมีอยู่แล้ว
ด้วยความที่ว่าสมัยก่อนที่เขาจะห้ามนำแป้งไปโรย
มีคนเอาไปโรยไว้เยอะมันก็เลยยังขาวอยู่
ถ่ายมาเต็มไปหมดไม่รู้ดูตรงไหนเหมือนกันนะคะ

แต่พูดตรง ดูเนี่ยนะเอาไปถ่ายก็จริงดูก็จริงคือดูไม่ออกหรอกเอาจริงนะ งงค่ะ
แต่บางคนที่เขามีความเชื่อเรื่องนี้เขาก็ดูออกก็ว่ากันไป
มันเป็นความเชื่อเพราะฉะนั้นอย่าไปว่ากัน
จินตนาการเป็นความคิดสร้างสรรค์แล้วเป็นอะไรคะคุณ
อันนี้ดิฉันบอกคุณชนะคุณนิวนาวไปว่าดิฉันมีของฝากคุณ
นอกจากน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์แล้วนั้นดิฉันมีของฝากราคาหลักล้านมาฝาก
เฮ้ย น่ารักสวยใจดีแบบนี้หน้าแบบ

แล้วมันเป็นลอตเตอรี่จากคำชโนธ

มันคือมันเป็นของฝากในฝันจริง

ฉันเขียนชื่อแป๊บหนึ่ง เขียนชื่อใครคะ กลัวจะเขียนชื่อเขาอะสิ ฉันนี่ค่ะ อ้าว เอามาฝากเฉยๆฝากถ้าถูกเนี่ยฝากไปขึ้นเงิน

คุณนิวนาวเอาเลขไหนดีคะเลขนี้ค่ะดิฉันเลือกให้คุณค่ะ ของดิฉันล่ะคะ เอาไปเอาไปเอาไป เราก็ได้คนละใบเงี้ยเหรอ ขอบคุณค่ะ ดิฉันได้สามใบเลยค่ะ ก็ไม่แน่นะดิฉันเลขของฝาก
มาฝากคุณสองคนของฝากของดิฉันราคาหลักล้านแต่ว่าถ้าถูกแล้วหารสองค่ะ บอกตรงนี้เลย

เอาเงินออฟฟิศไปซื้อด้วย

ว่าน้องใบตองเขาอุตส่าห์ไปมาแล้วก็บุญมาฝากด้วย
แล้วก็เล่ากันไปอย่าไปงมงายอะไรมาก